ไปก่อเหตุตบหน้าผู้หญิงกลางสี่แยก

เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เลี้ยวแล้วไม่ยอมเปิดไฟเลี้ยว

ก็เลยตบเข้าไปที่บริเวณหน้านะคะ

อันนี้เป็นคลิปที่ผู้หญิงอยู่ในรถเขาถ่ายไว้

เหตุเกิดหน้าบ้านผมทหารตบผู้หญิงท้องอ่อน
เหมือนน้องคนนี้เขาขับรถแล้วไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว

น้องขอโทษแล้วแต่ทหารไม่ยอมหยุดต่อว่า
น้องคนนี้เลยเอากล้องขึ้นมาถ่ายทหารลงมาจากรถ
แล้วก็เป็นตามที่เห็นในคลิปเลย
เขาบอกแบบนี้ก็คือคลิปเหตุการณ์นี้มีสองจุดด้วยกัน
ก็คือจากกล้องวงจรปิดซึ่งเห็นเหตุการณ์ด้านนอก
กับคลิปที่ผู้หญิงในรถที่เป็นคนถูกตบเนี่ยถ่ายเอาไว้นะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปที่เจ้าของคลิป
เขาเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
นาฬิกาที่สี่แยกตลาดสดเทศบาลเมืองท่าลี่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยค่ะ
คนที่โพสต์คลิปบอกว่าระหว่างที่เกิดเหตุ
ตัวเขาเองก็ได้ยินเสียงโวยวายด้านนอกบ้านนะ

มีผู้หญิงที่อยู่ในรถบอกว่าถูกทหารตบ
ซึ่งช่วงเกิดเหตุมีตำรวจนั่งรับประทานข้าวอยู่แถวนั้นพอดี

เอ๊ะที่หน้าบ้านก็มีกล้องวงจรปิดอยู่นะ
ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดที่บ้านของตัวเอง
ปรากฏว่ามีการบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดเหมือนกัน
ก็เลยเอาภาพนี้มาโพสต์

ปรากฏว่าคลิปนี้หายไปแล้วนะคะ

ซึ่งเป็นคลิปที่ถูกถ่ายโดยผู้หญิง

แต่ถูกแชร์ต่อไปที่เพจอื่นๆ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปถึง
ผู้หญิงที่อยู่ในรถที่ถูกตบนี่นะคะ สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นเธอก็เลยเล่าให้ฟังบอกช่วงที่เกิดเหตุ
กับน้องสาวจอดรถอยู่ที่สี่แยกนี่แหละเพื่อรอรับน้าสาวแต่จอดชิดเลนซ้าย
จากนั้นมีรถของชายที่อ้างว่าเป็นทหาร

เธอก็เลยออกรถโดยเลี้ยวซ้ายทันที

พอน้าสาวขึ้นรถก็เลยเลี้ยวทันทีเลย
แต่ผู้ชายคนดังกล่าวยังบีบแตร่ไล่ไม่หยุด
เธอก็เลยตัดสินใจจอดรถ

ถ้อยคำที่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่เนี่ยนะคะ

ใช้คำว่ามึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
เป็นทหารใหญ่ทำไมไม่เปิดไฟเลี้ยว
ด้วยความตกใจกลัวก็เอ่ยปากขอโทษไปนะคะ
ที่ปรากฏในคลิปก็จะได้ยินเสียงขอโทษเหมือนกันนะ
แต่ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปไว้ด้วย
หลังจากนั้นผู้ชายคนนั้นก็ยังโมโหอยู่นะ
โมโหเลยพอเห็นผู้หญิงเขาถ่ายคลิปนะ
จากนั้นเดินปรีเข้าไปหาที่รถค่ะ
ใช้มือปัดโทรศัพท์มือถือจนตกก่อน
และหลังจากนั้นก็ตบไปที่หน้าของเธอสองครั้งเธอเล่าให้ฟัง
มือถือกระเด็นตกไปอยู่ที่พื้น
น้าสาวซึ่งเพิ่งขึ้นมาจากข้างถนนมานั่งในรถ

ลงไปตะโกนขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านซึ่งอยู่บริเวณนั้น
แล้วก็มีชาวบ้านเป็นผู้ชายตัวใหญ่เริ่มเข้าไป
เข้าไปหาว่าหาผู้ชายคนนี้
เขาบอกว่าเป็นทหารเจ้าของบ้านซึ่งอยู่ใกล้เห็นที่เกิดเหตุ

ช่วงเกิดเหตุมีตำรวจนี่แหละค่ะนั่งรับประทานอาหารอยู่

ผู้ชายคนนี้ยังขู่ว่าอย่ายุ่งรู้ไหมว่าเป็นใคร
เป็นทหารใหญ่นะเขายังพูดคำเดิมอยู่
หลังจากนั้นก็ขึ้นรถแล้วก็ขับหลบหนีไปเลยค่ะ
ฝ่ายผู้เสียหายก็คือคนที่ถูกตบเป็นผู้หญิงเนี่ย
ไม่ยอมนะหลังจากเกิดเหตุไปแจ้งความ
ไว้ที่สพท่าลี่ซึ่งตำรวจให้ไปตรวจ
ร่างกายที่โรงพยาบาลแพทย์ระบุว่า
มีอาการบวมที่ใบหน้าค่ะครับ
จากนี้เธอเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ยังเจ็บอยู่เลยนะ
หน้าที่บวมก็ยังบวมอยู่เพราะถูกตบแบบเต็มแรงเลย

หลังจากเข้าแจ้งความเสร็จแล้วก็ทราบว่าชายคนนี้

ซึ่งพันรยาของเขาก็ได้เข้าไปพูดคุยแล้วบอกว่า

เพราะฝั่งสามีเธอไม่ยอมมาขอโทษ
และตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้วด้วยภรรยา
ไปถึงภรรยาไปพูดคุยกับภรรยาภรรยาบอกเอาดำเนินคดีไปเลยตอนนี้สามีไม่อยู่ในพื้นที่แล้วนะเบื้องต้นตำรวจจึงแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายกับผู้ชายคนนี้ นะครับคนที่ดูในโลกโซเชียลก็โหทำไมกร่างเหลือเกินทำไมทำร้าย